มาดูข่าวงงนะคะที่บอกว่างง
ไม่ใช่เนื้อหางงแต่งงว่าทำไปเพราะอะไร

ไปถึงจังหวัดกำแพงเพชรจอดรถทัวร์ไว้ข้างทาง
และในรถทัวร์คันนี้มีผู้โดยสารอยู่ด้วย ครับ
คนนะคะผู้โดยสารก็งงกันเลยนะคะว่าคนขับรถคนนี้ลงไปจากรถแล้วเดินหายไปทำไมค่ะ
ตำรวจภูธรทรงธรรมอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะรับแจ้งจากผู้โดยสารว่ามีรถทัวร์ประจำทางของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
จอดรถไว้ข้างทาง และคนขับเดินหนีไปเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งรถทัวร์และผู้โดยสารบนรถไว้
มีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติตามภาพเลยนะคะ จึงได้ประสานร้อยตำรวจโทจำรัสเทพสุยาค่ะ
เป็นหัวหน้าหน่วยทางหลวงนครชุมพร้อมเจ้าหน้าที่เข้าให้ความช่วยเหลือผู้โดยสารนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณถนนพหลโยธินขาขึ้นภาคเหนือค่ะ
หมู่ที่สามตำบลทรงธรรม ข้างทางนี่พบรถบัสโดยสารของบริษัทอินทราทัวร์นะคะ
แล้วก็เข้าไปตรวจสอบทราบว่าคนขับรถชื่อนายศักวรินปะวันเทานะคะ
อายุสี่สิบปีหลังจากที่จอดรถก็เดินข้ามถนนไปอีกฝั่ง
แล้วก็ตามหาตัวไม่พบเลยนะคะตอนนี้ รถทัวร์คันดังกล่าวค่ะ
ออกจากสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกา สองทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
มีผู้โดยสารรวมทั้งหมดทั้งคนไทยและคนต่างชาติ สี่สิบแปด คน
พอช่วงที่เข้าเขตจังหวัดกำแพงเพชร รถทัวร์ได้จอดแวะรับประทานอาหารนะคะ
ให้ผู้โดยสารลงไปรับประทานอาหารพร้อมกับเปลี่ยนคนขับรถผลัดที่สอง
โดยจอดรถ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีจากที่จะจอดอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ
ครับ จากนั้นขับรถออกมาอีก ยี่สิบ กิโลเมตร เข้าเขตตำบลสลกบาท
รถทัวร์จอดข้างทางอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะและเมื่อขับออกจากจุดที่สอง
อีก สี่สิบ กิโลเมตร เข้าเขตอำเภอเมืองกำแพงเพชร รถทัวร์ขอจอดนอนอีก
บริเวณที่หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรอีก สามสิบ นาที คือจอด สาม จุดแล้วนะคะ
ก่อนที่คนขับรถนั้นจะขับต่อไปแล้วก็มาจอดอยู่ที่จุดดังกล่าวก็คือบริเวณถนนพ
โยธินขาขึ้นภาคเหนือหมู่ที่สามตำบลทรงธรรมนี่แหละค่ะ
เบื้องต้นตำรวจประสานบริษัทรถทัวร์คันที่เกิดเหตุนะคะ
เพื่อขอรถมาเปลี่ยนนำผู้โดยสารให้สามารถเดินทางได้ต่อไป
ยังสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมเร่งติดตามหาตัวคนขับรถค่ะ
ไปสอบถามว่ามีสาเหตุอะไรจึงทำแบบนี้ค่ะ